บอกว่ากลับมาช่วงนี้มาช่วยกันง้างปากหน่อยค่ะ
ใครที่ปากแข็งเนี่ยที่คบกันอยู่นะกั๊ก
สถานะเป็นพ่งเป็นเพื่อนเนี่ยอุ้ยอ่านข่าวแล้วก็แบบ
รู้สึกแบบสักทีได้ไหมอยากจะแบบ
ไหม ไปดูซิว่ามีคู่ไหนบ้างกักอยู่นั่นแหละ มัวแต่กักกันอยู่นั่นแหละ
มาสำรวจความหวานในวงการบันเทิงกันค่ะ
บางคู่นะคะเขาบอกเลยว่าจะง้างปากยังไงงัดแล้วงัดอีก
ไม่ยอมรับง่ายว่าเราสองคนอยู่ในสเตตัสความสัมพันธ์แบบไหน
ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ได้นะจ๊
เพราะว่าคุณเป็นคนสาธารณะนะคะสารพัดเหตุผลเลย
ก็บอกยังไม่ชัวร์ที่ความหวานแผ่ซ่านคาหนังคาเขาอยู่

อันนี้เบลอรูปเนี่ยพี่บี้กับสาวโมมนชนกนะฮะ
ต้องบอกว่าบางคู่ก็ยืนยันบอกว่าไม่ต้องใช้คำอะไรก็ได้
ไม่ต้องระบุความสัมพันธ์เพราะว่าเธอและฉันรู้กันอยู่เต็มหัวใจนะคะ
หรือว่าบางคู่เขาก็แจกความหวานเอาใจแฟนคลับ
บางทีจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเลยว่าตาประสานกันเรื่องนี้จริงหรือเปล่า

มาเริ่มกันตั้งแต่คู่จิ้นที่สนิทสนิทจนหลายคนคิดแล้วนะคะว่าเป็นคู่จริง

คู่พี่น้องต่างวัยอย่างคุณอเล็กธีรเดชและจอยริลลานีนะคะ
ต้องยกให้เป็นคู่จิ้นต่างวัยที่ขายดีเบอร์ต้นของวงการ
สังเกตเลยจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ทั้งคู่จูงมือกันออกงานอีเวนต์รับทรัพย์อื้อซ่ามากค่ะ

จากของขวัญแทนใจช่วงวันวาเลนไทย
ก็เห็นจะเป็นคำพูดบอกรักต่อหน้าสื่อแบบนี้นะคะ

ก็รักครับก็ก็เป็นเป็น

ก็ต้องบอกว่าหลายคนก็ต้องปักหลักเชียร์แหละ

ที่จิ้นแรงเวอร์ต้องยกให้เบอร์หนึ่งเลยคู่นี้
ณเดชน์คุกิมิยะและยายาอุรัสยาจิ้นกันมาจะสี่ห้าปีแล้วนะคะ
ไม่ว่านักข่าวจะถามกี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่เคยได้รับคำตอบใด
นอกจากว่าเป็นพี่น้องคนสนิทกรยานมิตรก็มีนะ
แต่ไปมาเขาบอกว่าโป๊ะแตกค่ะ
เมื่อชาวเน็ตเนี่ยตาดีเล่นเกมจับผิดภาพ
พี่ชายแสนดีกุมมือน้องสาวคนสนิทในงานวันเกิดของแม่แก้ว
งานนี้แม้จะไม่ได้รับคำตอบแสดงสถานะที่เปลี่ยนไป
แต่ก็ได้คำพูดชวนเคลิ้มเป็นของขวัญกลับมาแทนแบบนี้ค่ะ
รู้ตัวไหมคะตอนนี้

ไม่รู้เลยครับมันเผลอกันไปเองครับผม
อย่าไปกำจัด จำกัดความ

ว่ามันมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมเอาเอา
เอาในเรื่องของความรู้สึกดีที่มีให้กันมากกว่า
น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
คู่นี้นะไล่กันมาตั้งแต่กินข้าวด้วยกันวันเกิด
มีแบบลูกโปรงลูกโป่งบอกชื่อด้วย
ปริญญาก็ไปกินข้าวกันสองครอบครัว

มือก็เผลอมันเผลอเผลอมือไปโดนกัน

ก็คือหนุ่มบี้สุกริตและโมมนชนก
แม้ว่าจะเคยมีภาพหลุดที่ทั้งคู่เที่ยวกัน

แต่ว่าล่าสุดก็ไม่มีใครเอ่ยปากยอมรับอยู่ดี
พอถามถึงวันวาเลนไทยที่ผ่านมา

แต่ก็แอบถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบฝ่ายหญิงอยู่บ้าง
อยากได้อะไรอยากกินอะไรหรือเปล่า
ส่วนอีกคู่ก็กักความสัมพันธ์กันแบบสุดเหมือนกัน
สำหรับนางเอกสาวแบ๊วเจนี่เทียนโพสุวรรณ
ไฮโซเจ้าของกาแฟดังกึ้งเฉลิมชัย
คนนี้ก็ไม่ยอมไม่ยอมจะเปิดเผยปากเลยทีเดียว

แต่หลายคนดูก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นอะไรกันนะพี่

คุณผู้ชมดูภาพนี้กันเลยนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราตาดีตาไวค่ะ

วงกันไปชมละครเวทีเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา

แล้วก็ไม่ยอมให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์
อาศัยช่วงชุลมุนใช้สเต็ปเทพสี่คูณร้อยวิ่งขึ้นไปเลยค่ะ
บันไดเลื่อนอย่างรวดเร็วนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วสถานะคนรู้ใจที่หลายคนลุ้นกันอยู่ก็คงไม่ไกลแล้วนั่นเอง
เห็นแค่เท้าบ้างล่ะเห็นข้างหลังบ้างล่ะ
โอ้โหดอกกุหลาบมาเป็นทุ่งขนาดนี้เป็นเพื่อนกันมั้งคะคุณผู้ชม
ก็ไปติดตามกันดูได้แล้วกันในโลกโซเชียลของคุณเจนี่แล้วก็คุณกึ้งนะคะ
ก็มีความหวานหลากหลายรูปแบบเธอก็ค่อยๆทยอยลงแม้ว่าจะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ค่ะ